ร้อนเต็มออนไลน์ไปหมดเลยล่ะ

ก็มีโอกาสสัมภาษณ์ภรรยาของคุณหนุ่มกะลาอืม

อันนี้เขาไม่ได้ตอบแบบนั้นเ ขาไม่ตอบแบบนั้น นะ
แต่ว่าเขาก็บอกเขาจะยุติความสัมพันธ์

คือเราขออนุญาตเล่าเรียงอย่างนี้ว่า

เมื่อวานเขาออกมาไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ก็นักร้องเสียงนุ่มพาเมียน้อย
เที่ยวซ้ำรอยเมียหลวงที่ต่างประเทศ

แล้วก็คุยเรื่องหย่ามากันมาตลอด
ซึ่งพยายามจะเคลียร์ทุกอย่างให้จบ

ก็จะจ่ายให้ภรรยาแล้วก็ลูก
ล่าสุดคุณจูนนะฮะเขาเปิดใจ
รู้เรื่องนี้มานานแล้วประมาณเดือนธันวาคมปีหกสาม
แรกไม่ปักใจว่าเป็นคนนี้

พอแน่ใจก็ไปหาแน่นอนสิ่งที่สืบง่ายที่สุดทุกวันนี้คือ

สิ่งแรกที่เห็นคือภาพแปลงสีฟันคู่
อืม

จากนั้นก็เห็นภาพน้ำหอมที่เป็น

คือไอ้ภาพแปลงสีฟันคู่อันเนี้ยคือ

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือทางคุณจูนเองเนี่ย
เขาก็อยู่ที่บ้านกับคุณหนุ่มอะเนาะ
แล้วเขาก็ไปเห็นแปลงสีฟันยี่ห้อนี้อยู่ในบ้านเขาเอง

พอหลังจากนั้นก็ไปดูในเฟซของผู้หญิงคนนี้
เพราะมีคนมาบอกว่าเนี่ยรู้ไหมว่าคุณหนุ่มมาคบกับคนนี้อยู่นะ

ปรากฏว่าก็ไปเห็นว่ามีแปลงสีฟันคู่นี้วางอยู่

นั้นอะอ่าน้ำหอมนั่นก็เหมือนกัน
ก็เป็นคุณหนุ่มเนี่ยใช้เหมือนกันที่บ้าน
แล้วก็ที่นี่ก็เหมือนกันอีกในในเพจนี้ก็เหมือนกันอีก

จนกระทั่งมีเรื่องของไปเที่ยวด้วยกันที่ภูเก็ตหรือเปล่าไม่รู้

ที่เห็นมีจานแล้วก็มีสตอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยวางอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณหนุ่มก็ลงแล้วก็ปรากฏผู้หญิงคนนี้ก็ลงด้วยเหมือนกัน

ผู้หญิงเนี่ยได้มีการถ่ายรูปเหมือนกับรูปอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
แล้ว ให้ติดมือของผู้ชายไปด้วย
แล้วบังเอิญว่าคุณจูนเขาจำมือผัวเขาได้

คุณหนุ่มก็ยอมรับว่าเดี๋ยวจะไปจัดการ
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็มันก็มีเหตุการณ์มาเรื่อย
แต่เธอเองก็ไม่เคยไปติดต่อหรืออะไรเพราะ
ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าเหมือนกับลงไกลว่าถ้าเกิดอยากจะติดต่อ

แต่ปรากฏว่าบอกพีคสุดคือทริปญี่ปุ่น
โดยช่วงแรกได้ถามคุณหนุ่มเหมือนกันว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร
แต่พอหนักเข้าก็ยอมรับต่อมาคุณหนุ่มกระลาก็ได้โทรเข้ามาในรายการคุณใช่ไหม
พร้อมบอกว่าตอนนี้ผมอ่วมแล้วเมื่อวานนี้หนุ่มก็ไปรับหนุ่มเขาก็ยังไปร้องเพลงอยู่เนาะ
คือเขาเป็นคนศิลปินที่มีงานคอนเสิร์ตต้องยอมรับเยอะ
เขาบอกเขาไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีคนมาดูเขาวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกตอนนี้เขาก็อ่วมตนเป็นนักร้องที่สื่อสารกับแฟนเพลง
โดยวันที่เราทำพลาดจึงอยากรีบไลฟ์สดบอกแฟนเพลง
ตอนนั้นเราไม่เป็นตัวของเราเองนะทำให้ประเด็นเนี่ยตกไปมาก
รับความผิดทั้งหมดทั้งเรื่องครอบครัวแล้วก็เรื่องบุคคลที่สาม
ตนไม่ได้อยากปกป้องอีกฝ่ายนึงแต่ตอนนี้ แม่นอนไม่ได้หลายวันแล้ว
เรามีเสียงคุณหนุ่มสักนิดนึงไหมฮะ อะดูดูตอนที่เขาไลฟ์สดหน่อย สวัสดีครับ
ผมขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ เล็กๆของผม
ผมขอโทษแฟนเพลงทุกคนนะครับ ขอโทษต้นสังกัดนะครับ ขอโทษครอบครัวนะครับ
จากสิ่งที่เกิดขึ้นผมขอน้องรับความผิดทั้งหมด

ล็กๆเพื่อ เพื่ออธิบาย บางอย่างในส่วนของผมนะครับ กับข่าวที่
เกิดขึ้นมันหลายกระแสมากกระแส คือเขาบอกว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยากจะปกป้อง
หมายถึงบุคคลที่สามนะแต่ตอนนี้แม่นอนไม่ได้หลายวันแล้ว
น้องสาวก็พยายามชี้แจงทั้งหมดแต่เป็นความผิด
ที่แบบว่าตนเนี่ยเป็นคนเริ่มต้นขึ้นคุณหนุ่มว่าอย่างนั้น
แต่ถ้าไม่ทำสิ่งไม่ดีก็จะไม่เกิด
เมื่อถามว่าอีกฝ่ายโพสต์แซะจูนด้วยหรือเปล่า
คุณหนุ่มก็กล่าวว่าความจริงก็คุยตลอดนะ
แต่บางสถานการณ์ที่คนทะเลาะกันบางทีการโพสต์เนี่ย
อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเข้าใจผิด สิ่งที่พลาด
ผมไม่ได้ขอโทษจูนนะแล้วก็ทำไม่ดีกับจูนมาก
อีกอย่างหนึ่งที่เขาพูดถึงเรื่องการหย่า
เขาบอกว่าตอนนี้ที่อยู่ใหญ่มีการคุยเรื่องที่จะหย่ากันแล้วเนี่ย
ยืนยันจะดูแลจูนและลูกต่อ
ตอนนี้มีบางงานขอยกเลิก
แต่ก็ขอเลื่อนงานเป็นเรื่องปกติ

ตนก็คิดว่าจะจบความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนั้น
แต่ตนไม่สามารถตอบแทนเขาได้ว่าจะยอมจบหรือไม่
หรือถ้าอีกฝ่ายไม่ยอมก็ตอบแทนไม่ได้
เพราะเขาก็ต้องเจอแรงกดดันจากคนทั่วประเทศ

พูดไม่ครบถ้วนอะไรประมาณอย่างนี้

เขาเป็นคนที่สื่อสารกับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาดีใจ

การที่ขาดการไล่เลียงที่ดี
แล้วก็การสื่อสารที่มันไม่ค่อยชัดเจน

พยายามอธิบายให้ฟัง อืม ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา